ดูสิเนี่ย อุตส่าห์ กางมุ้งใส่แล้วยังบุกเข้ามาในนี้อีก
โอ้โหดูสิ โอ้โห โอ้โห แม่เยอะจังช่วงนี้
เปิดก่อนเปิดก่อนนี่โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
อันนี้เป็นฟาร์มยุงหรือเปล่าครับ
เอ๊ะหรือว่ามุ้งนี้กันยุงออกไป

เพราะว่าโอ้โหฝนตกเยอะน้ำท่วมขังเยอะแบบนี้

ตอนนี้หลายพื้นที่แถวบ้านผมเขตห้วยขวางแปะเลย
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วแล้ว
นี่ไงอนามัยโลกเขาก็มาประกาศเลย

แฟนเบื่อเพราะไม่ใส่ใจ

ช่วงนี้ก็ต้องเอาใจเอาอกเอาใจกันหน่อยนะครับ

หลายคนร้อนเนื้อร้อนตัวนะครับ
บางคนก็ร้อนเงินบางคนก็ร้อนใจ
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนรอเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีลมเย็นมาดับร้อนกันนะครับ

และระหว่างนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านช่วยกันคิดหน่อย
จะทำยังไงดีช่วยกำจัดยุงลาย

ไงถึงตบตบตบอยู่นี่เอางี้เอางี้
หลักห้าปอในการกำจัดยุงลาย

แล้วเดี๋ยวมาบอกว่าจะกำจัดยังไง

หลายคนที่ตอนนี้ร้อนเนื้อร้อนตัวร้อนอกร้อนใจ
คงอดใจรออีกครู่หนึ่งนะครับ

จะมีลมเย็นอากาศเย็นเข้ามาเมืองไทยของเราแล้วนะครับ

แต่ว่าคงไม่ได้เป็นฝนที่ตกในวันนี้มากนักนะครับ
ฝนตกในวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่อาจจะยังร้อนอยู่นะครับ

ลมที่มาปกคลุมเมืองไทยของเราเป็นกระแสลมที่มาจากทะเลนะครับ
เอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงเข้ามาด้วยนะครับ
แต่ว่าในช่วงกลางคืนนี้ก็จะมี ลมเย็นนะครับ

อย่างที่ได้บอกไปเมื่อวานนี้นะครับว่าลมเย็นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ

ซึ่งก็จะทำให้ฝนที่เกิดจากลมเย็นที่แผลลงมาเนี่ยนะครับ
อิทธิพลหลายพื้นที่มากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
ครั้งที่แล้วอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ตอนบนซะส่วนใหญ่
แต่ตอนนี้จะเลื่อนลงมาอยู่แถวบริเวณพื้นที่ตอนล่าง

บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยด้วยนะครับ
ดังนั้นแน่นอนครับแรงแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ
อากาศเย็นที่เราจะได้เจอกัน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

พบกลุ่มฝนอยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของอีสานนะครับ
แถวสกลนครนครพนมและสถานการณ์ฝนวันนี้
นี่คุณผู้ชมดูสีเขียวดีนะครับ
คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวอีสานสักส่วนใหญ่วันนี้นะครับ
ส่วนจุดอื่นก็มีตกอยู่บ้าง
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากวันก่อนหน้านี้นะครับ
จะสังเกตว่านี่นะครับสีฟ้าคืออุณหภูมิลดลงสีเหลืองคืออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าสีฟ้าเนี่ยนะครับมีในพื้นที่ภาคอีสานมีพื้นที่ภาคกลางนะครับ
จะสังเกตว่าอีสานจะเริ่มลดก่อนนะครับประมาณสององศา
หลังจากนั้นแผ่นภาคเหนือแล้วก็ต่อด้วยเมื่อสักครู่นี้ลดไปอีกสามองศา
ดังนั้นอีสานอาจจะลดประมาณห้าหกองศาได้นะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นก็จะลดลงประมาณสองสามองศา
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่อุณหภูมิค่อยลดลงไปหลังจากที่ฝนเทลงมา
ดังนั้นอากาศร้อนมีทั้งฝนและที่สำคัญอากาศเย็นตามมาอีกนะครับ
ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษเพราะอาจจะป่วยได้ง่ายนะครับ
ประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยมียุงลายต่างออกมานะครับ
ก็ร่างกายอ่อนแอก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยแล้วก็เป็นโรคหวัดโรคไข้เลือดออกได้ง่ายด้วยเช่นกัน
นี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันนะครับ
ทีนี้สถานการณ์ฝนพื้นที่จุดไหนเสี่ยงภัยจุดไหนที่ต้องเตรียมมารับมือต่อไปเดี๋ยวคืนนี้มาติดตามกันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องไป ทวงถาม ข้อเรียกร้อง วิธีกำจัดยุงลายกันซะหน่อย
น้ำในแจกันนะครับปิดเจ็ดวันเพราะว่ายุงจะ

ไปกินลูกน้ำ ครับปสี่นะครับ ก็บอกว่าปรับปรุง
ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดโปร่งเสมอนะครับ
และปที่ ห้า ปฏิบัติเป็นประจำจนเป็นนิสัยค่ะ
พอป๖แล้วก็เข้าม๑เลยใช่ไหมครับ
ยังไม่จบนะฮะโอเคเดี๋ยวโอ้โห
ตุ่มเยอะด้วยเดี๋ยวขอไปจัดการตุ่มบ้านผมก่อนแล้วกัน

ทำตามห้าปอนี้เลยนะ อ่าครับโอเคครับ ได้และอีกโรคร้าย คือโรคปวดข้อยุงลาย